เขาตอนนี้กำลังเร่งตกแต่งต้นซ่อมแซม

ใช่ค่ะพอฝนตกลงมาก็เริ่มเลยนะคะ

หลังจากที่ได้หวานเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เป็นตัวอักษรคำว่า

ครับ ก็ทำความสวยงามทำศิลปะด้วยนะคะ
แล้วก็แสดงความจงรักภักดีด้วยนะครับ

ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ
หลังจากได้หวานเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ก่อนหน้านี้
ให้เป็นตัวอักษรคำว่าทรงพระเจริญ
บนเนื้อที่จำนวนสองไร่เศษนะคะ
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
เพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงเจริญสิริราชสมที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏครบเจ็ดรอบ
วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ
ล่าสุดต้นข้าวที่ปลูกไว้มีอายุ ยี่สิบ วันแล้ว

ทำให้ได้รับความสนใจจากผู้ที่สัญจร
ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้เป็นอย่างมาก

บอกว่าเคยปลูกข้าวเป็นอักษรคำว่าทรงพระเจริญมาแล้ว

เนื่องจากสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ปีนี้เป็นปีมหามงคลอีกครั้ง
จึงได้ปลูกข้าวเพื่อถวายพระพรนะคะ
เริ่มปลูกเป็นอักษรคำว่าทรงพระเจริญไบฟอร์มัม
แล้วก็จะมีกิจกรรมปั่นจักรยานวันแม่
ถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ
ทั้งนี้ข้าวที่ปลูกไว้สามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ

และจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งหมดไปแจกชาวนา
เพื่อการเพาะปลูกในฤดูการถัดไปค่ะ

ปลูกวันแม่และเกี่ยววันพ่อนะครับ
ก็ตอนนี้ชาวนาก็เริ่มมีน้ำ
ในการที่จะเข้ามาแปลงนาของท่านมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ